นี้พิธีเปิดนะครับที่หน้าสำนักงานกสทชเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
เดินทางมาถึงแล้วมีบรรยากาศการถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็จะนำไปสู่การจับฉลากเลือกห้องนะครับ
ตอนนี้ครับเราไปชมบรรยากาศโดยคุณทัศนัยโคตรทอง
รายงานสดจากหน้าสำนักงานกสทชเลยครับ

ตอนนี้บรรยากาศเรื่องของการประมูลกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
เพราะว่าตอนนี้มีการเปิดงานอยู่ด้านบนคุณผู้ชมครับ
ด้านหลังของผมนั้นเป็นอาคารที่ใช้สำหรับการประมูลในวันนี้ครับ
นี่คือบรรยากาศจากกล้องสดของเรานะครับ
ตอนนี้ผู้บริหารของกสทชนะครับกำลังกล่าวเปิดงานอยู่นะครับ
พลอากาศเอกธเรศปุณศรีนะครับ
ซึ่งเป็นประธานของกศชกำลังกล่าวเปิดงานในวันนี้ครับ
ด้านหลังนั้นจะเป็นผู้บริหารของทั้งสี่ค่ายที่เป็นผู้เข้าร่วมการประมูลในวันนี้ที่มาพร้อมกันแล้ว
แต่ละคนก็เดินทางเข้ามาด้วยความพร้อมสีหน้าสีตาที่ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วก็บอกว่าวันนี้ไม่ได้มีการถือฤกษ์งามยามดีอะไรครับ
แต่ว่าถือเลิกสะดวกของตัวเองแต่คาดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คาดการณ์ตั้งใจเอาไว้นะครับ
ค่ายก็ใส่สูตรสีดำเสื้อขาวมา
ถือว่าเป็นความมั่นใจของแต่ละค่ายครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้หลังจากที่ทุกคนนั้นเดินทางเข้ามาแล้วให้เริ่มลงทะเบียนกันตอนเจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมา
และวัตถุประสงค์ความคาดหวังของการประมูลนี้จะเป็นอย่างไร
รวมทั้งเรื่องของการเติบโตของอุตสาหกรรมธุรกรรมนาคมของประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากมีการกล่าวเปิดงานเสร็จนะครับ

เพื่อให้แต่ละค่ายนั้นจับฉลากว่าตัวเองจะได้ห้องการประมูล
เลขไหนห้องไหนแล้วจะมีรหัสการเข้าระบบเรื่องของการประมูลจะเป็นรหัสอะไร
เพื่อให้แต่ละค่ายนั้นนำไปเข้าระบบล็อกอินของการประมูล
แต่ว่าจะไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าค่ายไหนจะได้รหัสไหนไป
รวมทั้งค่ายไหนได้ห้องการประมูลที่เท่าไหร่นะครับ
ซึ่งปีนี้จากเดิมจะให้ทุกคนนั้นอยู่ชั้นเดียวกัน
แต่ปีนี้จะมีการแยกชั้นเพื่อความสะดวกสบายและก็ความมั่นใจความปลอดภัยความโปร่งใสของการประมูลด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับการประมูลในวันนี้จะเริ่มมีการจับฉลาก
หลังจากมีการเปิดตอนนี้ไปครับแล้วก็ถึงเวลาแปดโมงยี่สิบนาทีก็จะมีการจับฉลากครับ
หลังจากนั้นจะให้ผู้ร่วมประมูลนั้นเข้าห้องของตัวเองแล้วก็จะเริ่มเคาะในเวลา เก้าโมง
ซึ่งอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะมีการเริ่มเคาะราคาการประมูลกันแล้วครับ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าวันนี้บางค่ายอาจจะไม่มีการถือเลิกถือยาม
แต่บางค่ายก็ถือเลิกมงคลของตัวเอง
วันนี้พาคุณผู้ชมรวมทั้งผู้ประมูลทุกคนมาตรวจสอบฤกษ์งามยามดีของวันนี้กับการดูดวงจากอาจารย์นพไทยรัฐกันครับ

คุณผู้ชมครับเวลาเลิกงามยามดีของวันนี้นะครับ
เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีถึง สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีครับ

บอกว่าวันนี้ต้องใส่สีเทาสีส้มสีม่วง
ก็ดูว่าวันนี้แต่ละค่ายใส่สีอะไรกันมานะครับ
แต่ว่าสีที่ไม่ควรใส่ก็บอกว่าเป็นสีเข้ม
เพราะว่าหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองหมดลงไปแล้ว
ควรเน้นใส่สีอ่อนเปรียบเสมือนพืชพันธุ์ที่กำลังเติบโต
และสามารถรับความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างเต็มที่
งดใส่สีขาวสีเหลืองสีครีมน้ำตาลนะครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของคุณผู้ชมและแต่ละบุคคลนะครับ
ส่วนราศีที่โชคดีวันนี้มาดูกันนะครับ
แต่ละค่ายนั้นส่งคนราศีไหนมาร่วมประมูลครับ
อันดับที่หนึ่งคือคนราศีตุลเพราะว่าบุญกุศลที่เคยสะสมไว้
ทำให้ชาวราศีตุลไม่ว่าทำอะไรก็สำเร็จสมดังปรัฐนานะครับ
อันดับที่สองเป็นราศีกุมมีเกณฑ์ทำสิ่งใดตั้งใจเอาไว้จะสำเร็จ
แต่ว่าต้องใช้ความพยายามมากหน่อยต้องเหนื่อยและลำบากก่อนจะประสบความสำเร็จครับ

ดวงของชาวราศีเมทุนจะช่วยหนุนนำให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องงามยามดีที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับแต่ภาพที่เห็นอยู่นี้มีการนำโถที่ใส่ลูกบอลนะครับ
ที่ใส่สลากเอาไว้ซึ่งในนั้นก็จะมีการระบุรหัสการเข้าการประมูลในระบบของกสทช.
รวมทั้งจะมีการระบุเลขห้องชื่อห้องของการประมูลในวันนี้นะครับ
ว่าแต่ละค่ายนั้นจะได้ห้องการประมูลไหนไปแล้วก็จะได้รหัสการประมูลเข้าระบบอะไรยังไงไปนะครับ

ซึ่งตอนนี้ก็มีการกำลังจับสลากกันอยู่ว่าจะให้ใครเป็นผู้จับสลากก่อนหลังในการประมูลนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจับประมูลไปแล้ว
นี่คือผลเอกเศรษฐพงศ์มริสุวรรณนะครับที่มีการเริ่มจับการประมูลอยู่ตอนนี้ครับ

คุณผู้ชมครับเราจะกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ช่วงของการประมูลในเก้าโมงเช้าของวันนี้บรรยากาศของการเริ่มการประมูลจะเป็นอย่างไร
ค่ายไหนจะมีการเคาะราคาขึ้นไปมากน้อยแค่ไหน
แล้วการประมูลในวันนี้จะจบลงเมื่อไหร่นะครับ
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามบรรยากาศของการประมูลอีกครั้งหนึ่งว่า
ใครมีการจับฉลากเป็นอย่างไรกันบ้างรวมทั้งบรรยากาศของการประมูลก่อนเริ่มต้นจะเป็นอย่างไร
กับผมและทีมข่าวของเราจะปักหลักรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามตลอดทั้งวันในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสำนักงานกสทชครับ